ข่าวนี้ต่อแต่คนข้างหลังอย่าชมข่าวนี้ฮะ
แนะนำให้เข้าตึกไทยปิดไฟและนั่งเงียบ
อย่าดูข่าวเป็นอันขาดเพราะว่าตอนนี้ถนนทุกสายมุ่งพุ่งไปหาลุง
และชาวคณะเรื่องของเรื่องก็เป็นผลสืบเนื่อง
จากเรื่องของการประกาศราชกิจจาตีหนึ่ง
คนตื่นมาตะลึงเลยพึ่งแตกรังเลยครับ
และคราวนี้เนี่ยหลายต่อหลายคนออกมาพูดออกมาบ่นด่า

ใครบ้างคนที่เขาไม่เคยเขาก็เคย

ไปทีละเปลาะได้พี่นิ้วกลมเลยบอกว่าเข้าใจว่าแก้ปัญหาโควิดมันไม่ง่ายแต่ถ้าทำไม่ได้ลาออกนะครับ พูดสั้นๆท้ายๆพี่นิ้วกลมเนี่ยแนะให้ลุง
ปิดไฟเลยอยู่ที่ตึกไทยเงียบๆไปก่อนนะฮะ อีกท่านหนึ่งดราม่าแอดดิกนะฮะบอกตีหนึ่งตอนตี
ประกาศตีหนึ่งตีสองเห็นประชา
ชนเป็นเพื่อนเล่นเหรอประกาศอย่างเงี้ย เฮ้ยเพื่อนกันเฮ้ยเราเคาะประตูห้องหอกัน เพื่อนเล่นเหรอ

ประชาชนเขาตั้งหลักยังไงเขาตั้งใจจะขายข้าวขายของ
มาประกาศแบบนี้แล้วที่สต๊อกไว้จมจมหาย
เพราะใครสมมุติถ้าเป็นร้านชาบู
ใครจะมาซื้อชาบูคุณเอาไปทำที่บ้านเขาเข้าตลาดดีกว่า
แล้วร้านชาบูร้านอาหารเจ๊งยับเยินเลย
นี่ดราม่าแอดดิกนะฮะร้อนแรงขนาดนี้เนี่ย
นอกจากนิยามว่าล็อกดาวน์หรือไม่แล้วเนี่ย

ไม่พูดแทบจะไม่พูดเรื่องอื่นเลยเพจดราม่าแอดดิก
แต่คนนี้ฮะเจี๊ยบใช่เจี๊ยบป่ะ โฟกัสแฟนฉันอะ น้องโฟกัส
น้องโฟกัสจิรกุลโอ้อันนี้ฟาดแรงตลอด
ร้อนแรงฮะแต่ว่า รอบนี้โฟกัสซัดลุงไปเรียบร้อยแล้ว ค่ะ
พักเถอะบริหารประเทศไม่เป็นก็ไปนอนหายใจอยู่บ้านนะคะ

พนงรจตกม.

คือเห็นในทวิตเตอร์บ่อย
ถ้าเรายังอยากมีสวัสดิภาพในร่างกาย

นะฮะนี่คือความร้อนแรงของโฟกัสแฟนฉัน

เก่ง โอ้โห แต่คราวนี้ด่าหมดใจ
พี่กวางฮะพี่กวางบอกคำว่านักดนตรีสะกดว่าไง

จากนี้ไปผมผมคือพี่กวางอะนะ
เป็นนักดนตรีสะกดไม่เป็นแล้วไม่มีอาชีพนี้แล้วไง
ใช่เพราะว่าเวลามันถูกซื้อถูกทอดมายาวนานปีกว่าแล้ว
บรรดานักดนตรีต่างที่เขาไม่ได้มีงาน
ก็เปิดไม่ได้เล่นออนไลน์คนเป็นล้านไม่ได้ดูเนอะ
นักดนตรีที่สะกดไม่เป็นนักมวยก็สะกดไม่เป็นแล้วนะ
ไม่มีมวยต่อยแล้ว ไม่มีสนามไต่ต่อยแล้วเออ
พี่กวางเลยบอกว่าจากนี้คงกลับไปเป็นช่างไม้แล้วอะ
เอาพี่วันเป็นช่างไม้เหรอ คือประชดอะดู ออกแบบนี้เลยนะฮะช่างไม้เหรอ อ๋อ
ส่วนอีกท่านหนึ่งแม่มาแม่ไหน

นี่ก็ไม่เคยออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองเลยนะ
คือพี่ช่าเนี่ยโพสต์นิ้วกลมโพสต์เรื่องราวของนิ้วกลม
ที่พี่นิ้วกลมเขาโพสต์ยาวไว้พี่ช่าบอกเนี่ยโพสต์เรื่องนั้น
แล้วก็พูดของพี่ช่าเองได้ยินเสียงร้องของประชาชนบ้างไหม

แต่ว่าข้อความนี้ก็เยอะนะเมื่อวาน

คือเข้าใจว่าคือเราเป็นชาวบ้านเราประชาชน

แต่คนนี้อย่าลัดสายตาเป็นอันขาดครับ

เชอเอมบอกว่าตอนตีหนึ่งเห็นใจร้านค้าไหม

คุณเชอเอมเนี่ยนะ โอ้โห ใช่ฮะ แต่เชอเอมร้อน

ร้อนร้อนแรงเหมือนกัน ร้อนแรงฮะเนี่ย
ไม่รู้ว่าจะมีกินหรือเปล่าตื่นมาพรุ่งนี้

แต่พวกคุณตื่นมาแล้วคุณก็เอาทุกอย่าง
อย่าใช้คำนี้นะยึดอำนาจเลยนะ
แล้วสักวันหนึ่งพวกเราจะเอาคืน
นี่ไงไอ้ลักษณะที่พี่ต้นเล่ามาเนี่ย
มีคนบอกว่าต่อไปนะไม่นานเนี่ยแหละ
เดี๋ยวจะเกิดปรากฏการณ์ไทยไม่ทน

เมื่อวานนี้พี่ตู่ก็ไปคนเพียบเหมือนกัน
ตู่ตู่คือตู่จตุพรนะนะ ก็บุกไปหาไปหาลุงตู่เหมือนกัน อ๋อ ค่ะ
อีกคนนึงใครจะคาดคิดมนต์สิทธิ์คำสร้อย

เดี๋ยวนะใจเย็นพวกเราทุกท่านใจเย็นฮะ

แต่พี่มนต์มาอิงกระแสเหมือนกันว่า
ล็อกดาวน์เนี่ยเรื่องล็อกดาวน์พี่มนต์พูดอย่างนี้
ประกาศพรุ่งนี้ ยี่สิบแปด มิถุนากรุงเทพจะล็อกดาวน์
แล้วดาวพี่มนต์เนี่ยเป็นเหมือนดาวไอสตาร์ ล็อกดาวน์สงสัยออกสองแปดแปดสองคักคัก เออ น่ะ
แปลว่าหลายต่อหลายคนที่ไม่เคยบ่นลุง
คราวนี้ก็ออกมาบ่นลุงแบบความร้อนแรงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ
ต้องบอกว่าคนไทยเนี่ยรุมด่าแล้วนะ

รุมด่าแล้วนะหลังจากที่ถูกรุมด่าแล้ว
เดี๋ยวรอดูนะครับคุณผู้ชมสี่โมงเย็นวันนี้
ประชุมกับทีมเศรษฐกิจผลออกมาจะว่ายังไงบ้างนะคะ
ผมฝากหน่อยแล้วกันสี่โมงที่จะคุยกัน
ชาวบ้านเขาถามมาเยอะนะว่าเรื่องค่าน้ำค่าไฟ

ฝากผ่านหน้าจอเลยนะฮะแล้วก็เนี่ยคนก็ฝากมาเยอะจริง
คือไม่ช่วยอะไรแต่เริ่มที่ค่าน้ำค่าไฟก่อน

ค่าน้ำค่าไฟค่าผ่อนรถผ่อนบ้านทุกค่าเลย

ทุนชีวิตมันมีค่ะแต่ว่ารายได้มันไม่มีเดี๋ยวจะตายกันหมดนะคะ